คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงสายวันนี้ค่ะ
ตำรวจสพย่านตาขาวจังหวัดตรังได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่าพบศพผู้ชายคนนึงนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ตอนไปตรวจสอบเนี่ยตอนที่พบศพคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อยเนี่ยสองวัน
ถูกยิงหกนัดเลยด้วยกันนะคะ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นลูกจ้างสถานีตำรวจทางหลวงสองกองกำกับการเจ็ด
เบื้องต้นยังไม่แน่ใจว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวเรื่องชู้สาว
หรือไปขัดใจอะไรกับใครในพื้นที่หรือเปล่านะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดตรัง
พบศพนายสุชาติมีสินอายุสี่สิบเอ็ดปี
อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นลูกจ้างสถานีตำรวจทางหลวงสองกองกำกับการเจ็ด
นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านจากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น

ยิงเข้าที่หน้าอกขวาสามนัดลักษณะเป็นการเจาะยิงด้วยนะคะ
แล้วก็ที่ขมับขวาสองนัดไหล่ขวานัดหนึ่ง
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสองวัน
จากการสอบถามน้องชายของผู้เสียชีวิตนายสุเทพมีสินอายุสามสิบปี
น้องชายเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ
เขามาเยี่ยมพี่ชายที่บ้านก็ไม่มีอะไรผิดสังเกตนะคะ
แต่ว่าล่าสุดมาเยี่ยมอีกครั้งเห็นพี่ชายนอนตะแคง
นึกว่าเป็นลม เดินไปปลูกอ้าวเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
ตัวผู้เสียชีวิตเคยมีภรรยามาแล้วคนนึงแต่ว่าเลิกรากันไป
แล้วก็มาคบหากับภรรยาคนใหม่ได้สักประมาณปีหนึ่ง
ก็พาเข้าออกบ้านหลังนี้ค่ะบ้านหลังเกิดเหตุอยู่เป็นประจำ
ที่ผ่านมาพี่ชายเป็นคนนิสัยดีนะคะ
ขยันทำมาหากินไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับใคร
ทีนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเรียกภรรยาคนใหม่
เพิ่งคบหากันสักปีนึงเนี่ยค่ะรวมถึงลูกชายที่เป็นลูกติด
ของภรรยาคนใหม่เนี่ยนะคะมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพราะว่าเป็นคนที่เข้าออกบ้านหลังนี้อยู่เป็นประจำ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจจะมาจากปัญหาส่วนตัว
หรือไม่ก็เป็นเรื่องชู้สาว คนร้ายน่าจะรู้จักกับผู้เสียชีวิตนะคะ
อาจจะมีการตกลงอะไรกันบางอย่างแต่ตกลงไม่ได้
ก็เลยชักปืนเจาะยิงระยะประชิดจนเสียชีวิต
เพราะว่ารักษณะการยิงคือเจาะยิงเข้าใกล้เลยค่ะ